เรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้าน
คือถ้าจอดแช่ขวางไว้นาน
อันนี้เข้าใจได้ว่าฝั่งเจ้าของรถผิด

เจ้าของรถเขาบอกว่าที่เขาไปจอดตรงนั้นน่ะ

แล้วเจ้าของบ้านก็ออกมาโวยก็เลยเถียงกันแบบนี้
นี่แหละคุณผู้ชมฮะสองฝั่ง
ลูกศรแดงเนี่ยตัวเพื่อนบ้าน อืม
ส่วนลูกศรเขียวคือเจ้าของบ้านนะ
โวยว่าเฮ้ยคุณมาจอดรถอย่างนี้ได้ไงคุณเป็นใคร

ฝั่งเพื่อนบ้านคือเอารถมาจะมาจอด
จะมาจอดจะถอยเข้าบ้านตัวเองนี่แหละ
แต่เหมือนไปขวางหน้าบ้านของอีกฝั่งนึง

แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะจอดขวางหน้าบ้านเลยนะ

หยุดรถจะถอยจะลงมาเปิดประตูบ้าน
ดันมาออกมาโวยวายแบบนี้
เขาบอกว่าวินาทีเดียวก็ห้ามจอดเลยนะขวางหน้าบ้านเขาเนี่ย

ซื้อบ้านเลือกได้แต่เพื่อนบ้านเลือกไม่ได้ จริง
แต่ว่าก็ต้องฟังความสองข้างคุณผู้ชมฮะ
คือไม่รู้ว่าสองบ้านนี้มีปัญหาอื่นกันมาก่อนหรือเปล่า
แล้วนี่ก็เป็นแค่หนึ่งในชนวนเหตุ
ที่มันทำให้เกิดการโต้เถียงขึ้นแบบนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยรอฟังอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ค่ะ